เริ่มกันที่ข่าวแรกก็คือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
พระเอกแล้วก็ผู้จัดละครชื่อดังอย่างคุณอ้ำอธิชาติค่ะ
เพื่อฟังการไต่สวนมูลฟ้อง
กรณีที่คุณอ้ำอธิชาติเป็นโจทยื่นฟ้องกับบริษัทบูริบบอน
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณานั่นเอง
สำหรับวันนี้นะคะเป็นการนัดไต่สวนพยานโดยทีมทนายของบูริบบอน
คู่กรณีค่ะเขาเผยว่าวันนี้มาให้ปากคำ
พร้อมสืบพยานฝ่ายโจทย์ได้หนึ่งปาก
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะว่าฝ่ายโจทย์ก็คืออ้ำอธิชาติ
ขอเลื่อนออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
ทุกอย่างอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของศาลนั่นเองค่ะ
สำหรับคดีนี้นะคะเริ่มต้นเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีก่อน
ถ้าเราจำกันได้หลังจากที่บริษัทบูริบบอน

บริษัทหกฮนุมานจำกัดของสามีภรรยาคนดัง

ส่งผลให้ชื่อเสียงได้รับความเสียหาย
จึงนำมาสู่การฟ้องร้องกันในที่สุดนั่นเองค่ะ